เป็นแม่ค้าเป็นพ่อค้าเจ้าของสวนทุเรียนแล้วช่วงนี้ทุเรียนกำลังราคาดีก็ต้องมานั่งเฝ้านอนเฝ้าละค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
ทุเรียนมันราคาดีหน้านี้ก็ต้องกินทุเรียนกันล่ะค่ะแต่แหมไม่ค่อยจะมั่นใจว่าสภาพอากาศเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่า
เพราะได้ข่าวมาว่าจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี่แหละแล้วก็คาดว่ามันจะกินเวลาไปอีกสัก สองสาม วันด้วย
เพราะฉะนั้นตรวจสอบกันหน่อยนะพื้นที่ไหนจะร้อนหรือจะฝนกันบ้างค่ะ
ปัจจัยช่วงนี้ที่ทำให้เกิดฝนก็คือลมค่ะลมใต้ที่หอบเอาความชื้นขึ้นมามาเจอกับอากาศหนาว
ก็เลยทำให้ท้องฟ้าแปรปรวนเกิดฝนตกขึ้นหลายพื้นที่นะคะอย่างภาคเหนือและภาคอีสานนั้นจะมีฝนตกหนักร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงฟ้าผ่าและลูกเห็บตกด้วยแต่พื้นที่ไหนที่ไม่มีฝนนั้นช่วงกลางวันอากาศร้อนจัด
อุณหภูมิทะลุ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเลยนะคะ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นกลางวันอุณหภูมิพุ่งไปถึง สี่สิบ องศา
หลังบ่ายถึงค่ำต้องระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนมีพายุฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ลมแรงลูกเห็บตกฟ้าผ่าคลื่นลมสงบดีนะคะส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งนั้นมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ
ประมาณร้อยละสามสิบถึงหกสิบของพื้นที่อุณหภูมิถือว่าท่องเที่ยวได้สบายสบาย
แต่ว่าจุดไหนที่มีฝนตกจะมีคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรค่ะ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลต้องระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนเช่นเดียวกันนะคะ
จะมีฝนตกได้ร้อยละสามสิบถึงหกสิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางพื้นที่อาจจะมีลูกเห็บตกได้นะคะ
แต่จุดไหนที่ไม่มีฝนอากาศร้อนอบอ้าวอุณหภูมิทะลุถึงสามสิบเก้าองศาเซลเซียส
ระมัดระวังอันตรายจากเรื่องของป้ายโฆษณาหรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงจากโค่นล้มลงมาด้วยนะคะ
หน้าร้อนแบบนี้ฝนตกหนักนะคุณผู้ชมอย่าว่าแต่ร้อนอย่างเดียวมันเจอทั้งฝนเจอทั้งลมบางพื้นที่มีลูกเห็บตกด้วย
พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรต้องระมัดระวังอันตรายกันด้วยแล้วไม่ใช่แค่อันตรายจากฟ้าฝนอันตรายจากขโมย
ขโมยเนี่ยจะมาขโมยทุเรียนหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเลยก็ต้องก่อไฟเฝ้าแบบนี้ค่ะ
เสียงเสียงขโมยมาแล้วค่ะงานนี้อยู่ไม่ได้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ